พร้อมนะครับของทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีที่จะลงเล่นชิงแชมป์เอเชีย

ก็คงไม่ใช่งานง่ายนะครับเรายังคงแก้ไขทีมกันอยู่ในเกมอุ่นเครื่อง
ทีมไทยนั้นอุ่นเครื่องกับซาอุดิอาระเบียเมื่อศุกร์ที่ผ่านมานะครับซึ่งจิรพัฒน์ลีออกกองหลังตัวเก่งจากสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดก็ยอมรับว่าทีมต้องพยายามจัดการเกมรับให้ดีขึ้นก่อนที่จะเล่นชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายซึ่งจะเปิดฉากนัดแรกในสัปดาห์นี้แล้ว
ครับอากิระนิชิโนะกุนซือชาวญี่ปุ่นก็มีแผนนะครับว่าจะเพิ่มเกมอุ่นเครื่องสักหนึ่งเกมเพื่อเตรียมความพร้อมครั้งสุดท้ายก่อนจะเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์ในวันพุธที่แปดมกราคมนี้แล้วครับ
ก็เน้นย้ำนะครับรายการนี้เราเตะที่ราชมังคลากีฬาสถาน
ในรอบแรกทุกนัด สองทุ่มสิบห้านาทีนะครับวันที่แปดมกราคมเจอกับบาเรนก่อนสิบเอ็ดมกราคมพบกับออสเตรเลียแล้วก็สิบสี่มกราคมจะพบกับอิรักครับ